ชาวบ้านเขาช่วยกันไปจับพระรูปหนึ่ง

อยู่ดีเนี่ยไปนั่งลักษณะแบบเมาเลยล่ะ

คือไปดื่มยาบำรุงร่างกาย

แต่มันมีส่วนผสมของสิ่งที่มันทำให้เกิดความมืนเมาได้

ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

พอแล้วพอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ เออเพิ่นแจ้งความจับได้ มาจุระเพิ่นบ่ได้มา

หลังจากที่ชาวบ้านเข้ามาช่วยกันดูว่าเอ้ยทำไมมานั่งเมาอยู่เนี่ย

กลางวันแสกนี่จะมาไล่ต่อยเขานะครับทุกผู้ชมครับ
คือมีทั้งเจ้าของร้านค้าชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านนักข่าวช่างภาพที่มากันหมด

พระรูปนี้เนี่ยที่เขาเรียกกันหลวงตาหลวงตานี่ชื่อพระน้อยนะครับ
ที่บ้านบ่อศิลาตะบนบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
นี่ช่วงเที่ยงวันนี้นี่เองนะฮะ

นะกงยาบำรุงร่างกาย
ฮะนี่มาไล่เตะเขาอีกเห็นไหมคือ
ชาวบ้านเขาก็ไปถามว่าเอ๊ะนี่เป็นพระจริงหรือเปล่าเนี่ยหลวงพ่อ

ตาเยิ้มตาชำแบบอยู่ที่ร้านค้า
ทีนี้แหละไม่พอใจไม่พอใจ
ท้าชกนะฮะแบบลิ้นรัวเลยนะครับบอกเป็นพระจริงนี่แต่ไปไล่ชกไล่ต่อยเขา
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ย ทางผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมาระงับเหตุนะครับ แล้วก็คุมตัวไป
ตอนนี้ทางในอำเภอบ้านดุงเนี่ยบอกให้อศเนี่ยไปตรวจสอบนะเรื่องของวัดที่ต้นสังกัดอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แล้วก็ให้ทำเรื่องไปยังพระที่ท่านดูแลเนี่ยให้จับศึกไปเลย
คุณผู้ชมหลายท่านเห็นคลิปนี้ก็บอกว่าอยากจะให้ความเป็นธรรมกับเครื่องดื่มบำรุงร่างกายพญานาคด้วยอะค่ะ ครับ
ว่าดื่มอันนั้นอย่างเดียวเหรอทำไมถึงเมาได้ขนาดนี้กินอย่างอื่นใช้อย่างอื่นผสมหรือเปล่า
คือความจริงเนี่ยเขาให้กินเพื่อบำรุงร่างกาย
ใช่ไงไปผสมกับอย่างอื่นหรือเปล่ามันเลยเมาเพราะว่าถ้าดื่มอย่างเดียวแล้วเมาขนาดนี้หลายคนก็งงเหมือนกันนะคะ
คือเขาพยายามถามเสพยาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่สุดท้ายโมโห แล้วไปไล่ชกเขาไปไล่ต่อยไล่เตะเขา